ต่อเนื่องจากที่คุณรัชพรได้เล่าไปนะคะ ว่าชาวจังหวัดนครราชสีมา
จะร่วมกันร้องเพลงสรรเสริมพระบรมีในวันพระฤหัสบดีนี้
ซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะบอกว่าจะจัดงานนี้ให้เป็นงานที่ยิ่งใหญ่นะคะ
นายวิเชียร จันทรโณทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา
เป็นประธานในการประชุมภาพรวมเตรียมความพร้อมการจัดกิจกรรมโครงการรวมพลังร่วมสร้างประวัติศาสตร์ภายใต้ชื่องาน
ชาวนครราชสีมาร้อยดวงใจ ถวายความอาลัยในหลวงที่จะจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้ ซึ่งเป็นวันครบ สิบห้า วัน การเสด็จสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่ เก้า โดยมีกิจกรรมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งที่บริเวณอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี
โดยในช่วงเช้าพร้อมเปิดมหกรรมโรงทานที่เรียกว่าครัวพ่อหลวง แปดสิบเก้า โรงทาน
และมีพิธีแสดงธรรมเทศนาถวายภัตตาหารเพลพระภิกษุสงฆ์
จากนั้นช่วงบ่ายสวดพระอภิธรรมที่หอประชุมเปรมติณสูลานนท์
ที่ศาลากลางจังหวัดและกิจกรรมชีวิตสร้างกุศลแทนพ่อ
เพื่อปวงประชาที่ถนนราชดำเนินด้านข้างอนุสวรีเท้าสุรนารี
ส่วนไฮไลท์ของงานค่ะ คือการร่วมกันขับร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี
ของขวัญจากก้อนดินที่รอบลานอนุสวรีเท้าสุระนารี
และถนนจอมพลถนนราชดำเนิน
โดยประชาชนที่ไปร่วมงานขอความร่วมมือให้ใส่ชุดดำ
พร้อมถือเทียนสีขาวไปคนละหนึ่งเล่มนะคะ
เพื่อร่วมบันทึกวิดิทัศน์เฉลิมพระเกียรติ
โดยสามผู้กำกับภาพยนตร์ นายบัณฑิตทองดี นายปรัชญาปิ่นแก้ว
และนายธนิตจิตนุกูล
สำหรับชาวจังหวัดนครราชศรีมาได้ร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี

ที่บันเลงเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมาที่ท้องสนามหลวง
และเป็นครั้งแรกที่ออกมาในตามแต่ละจังหวัดค่ะ